ส่วนใหญ่ใครเขาก็ทานกาแฟแต่จะทานกาแฟแบบไหน

คาปูชิโน่

อาราบิก้า อะไรดีนะ
พานาก้า
นามิ ไม่ใช่ ฮาไหมล่ะ
คุณผู้ชมครับช่วงตลอดกินวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดู กาแฟแปลก ค่ะ
เขาว่ากันว่าเป็นการผสมผสานกันระหว่างกาแฟกับก้ามปู

ติดตามในช่วงของตลอดกิน

นี่คือกำลังจะชงกาแฟ
และเมื่อชงกาแฟเสร็จแล้ว
ก็เอาก้าปูจุ่มลงไป

จะเชื่อมันไปกันได้ ไปที่ร้านนี้ครับ เหรอ

ที่อยู่ภายในวิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยองตำบล
ห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ไปดูกันหน่อยว่ามันเป็นอย่างนั้นได้ยังไง
ร้านกาแฟนี้นะฮะทางผู้อำนวยการวิทยาลัยเขาจัดขึ้น
เพื่อเป็นสถานที่ฝึกอาชีพบาริสต้าให้กับนักเรียนนักศึกษา
กล้ามปูจริงนี่คือกล้ามปูจริงและ ที่ชงอยู่ ก็กาแฟจริงๆเติมพริกเข้าไปครับ
แล้วใส่พริกลง ไป จริงๆมีพริกด้วย พริกป่นแบบนี้เลยครับใส่ พริกด้วย โอ้โฮ
มันไปกันได้เหรอเออแปลกกาแฟก้ามปูนึ่ง กาแฟพริกก้ามปู
ก็เป็นกล้ามปูจริง ส่วนผสมอย่างที่เห็นฮะ
กาแฟคั่วนะฮะแล้วก็ใส่พริกป่นที่คั่วเอง
มันจะผ่านน้ำไงฟูดมันจะมีเสียงฟูฟ่าฟูฟ่า
แล้วก็น้ำจะหยดลงมาแบบนี้แล้วพอได้กาแฟมา
เอาขาปูเนี่ยที่เป็นก้ามปูนั่นน่ะ จุ่มลงไปในกาแฟ
แล้วก็ยัง คนให้เข้ากันแล้วเริ่มต้นด้วยการ
ชิมขาปูก่อนนะดูดขาปูก่อนแล้วค่อยชิมกาแฟ ค่ะ
ทุกคนยิ้ม ทุกคนบอก ชอบ ทุกคนบอกอร่อย เฮ้ ย อา
แปลกเนอะ ไม่มีกลิ่นคาวของปูอันนี้ปูดีปูสด
แล้วที่สำคัญบอกมันไม่เผ็ดไม่ได้มีกลิ่นของพริกป่น
เหรอ เป็นไปได้ยังไงทั้งที่ตอนชงก็ใส่พริกป่นลงไปด้วย
ไม่ได้เยอะมาก แปลกดีเหมือนกันเนาะ เขาบอกว่ากาแฟสูตรนี้เนี่ย
ผ่านการลองผิดลองถูกจนได้รสชาติที่กลมกล่อม
แล้วมันเป็นสูตรกาแฟใหม่โอ้โหไปลองทานกันดูที่ระยอง
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน โอ้ถ้าใส่ปูลงไปได้ เออ
ต่อไปคงใส่ปลาใส่กุ้งหอยลงไปได้แล้วมั้ง มันก็ไม่แน่
แล้วนอกจากนี้ยังมีอีกมากมายหลายเมนูสำหรับที่นี่นะครับ
กาแฟน้ำผึ้ง อะอันนี้เคยเห็นคุ้นเคยอยู่
เยอะแยะมากมายไปลองดูแล้วกันนะครับ ค่ะ แปลกจริง
เพิ่งเคยเห็นที่นี่ครั้งแรกเลยเนาะ นะ